ครับคุณกันจอมพลังช่วยหนูหน่อยผู้หญิงคนนี้บอก
โดนอะไรอะอดีตแฟนอีกแล้วท้องเรื่องนี้อีกแล้ว
อดีตแฟนไปทำร้ายถึงที่ทำงานเลยจะตื้อจะตื้อว่างั้นเถอะนะครับ
แต่ปรากฏว่าตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยให้ผู้หญิงหาเงินซื้อกัญชาให้สูบครับ
กล้องวงจรปิดนะครับที่ผู้เสียหายถูกแฟนเข้ามาทำร้ายร่างกายนะครับ
ที่ที่ทำงานเป็นคลังสินค้าคุณผู้ชมเตะต่อยกระชากผมจนได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
ผู้เสียหายขอความช่วยเหลือจากการจอมพลังครับ
นำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดไปมอบให้ตำรวจสภบางพลีสมุทรปราการ
นางสาวตายเป็นนามสมมุตินะครับคุณผู้ชมอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นผู้เสียหาย
เล่าบอกว่าคบกับแฟนคนนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถูกทำร้ายมาตลอดเลยเพราะว่านะครับพูดจาไม่เข้าหู
ผู้ชายบอกบอกแบบนั้นพูดจาไม่เข้าหูเนี่ยเธอ แล้วฝ่ายชายอารมณ์ร้อน
เคยแจ้งความที่สภบางเสาธงสองครั้งแล้วก็แต่ก็ยังถูกทำร้ายอีก
คุณผู้ชมเนื่องจากแฟนของเขาเนี่ยเสพกัญชาถ้าหาเงินมาให้ไม่ได้
จะถูกทำร้ายนะตำรวจนี่ออกหมายเรียกสองครั้งแล้วนะ
แต่ก็ไม่ชัดเจนว่าถูกดำเนินคดีหรือเปล่าพอไปถามก็บอกว่าไม่มีความคืบหน้า
กระทั่งเจ็ดกรกฎาคมคุณผู้ชมครับเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ถูกทำร้ายที่ลานจอดรถหน้าหอพักอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
เพราะว่าแฟนเนี่ยชวนขึ้นห้องแต่เธอไม่ยอมนะครับ
หลังจากทำร้ายเสร็จปั๊บก็พาไปส่งที่ทำงานสุดท้ายก็ตามไปทำร้ายอีกต่อหน้าเพื่อนเลยนะ
แล้วไม่มีใครช่วยก็เลยตัดสินใจเลิกซะเลยวันนั้นนะครับ
ล่าสุดยี่สิบเจ็ดสิงหาคมแฟนตามมาทำร้ายอีกนะครับ
ที่ทำงานเลยก็โทรบอกพ่อบอกแม่เขาก็ขู่จะฆ่า
จนต้องขอความช่วยเหลือที่สุดท้ายและจากกันจอมพลัง
ส่วนสาเหตุนะครับอดีตแฟนติดกัญชาหนักเลยนะครับ
แล้วก็มักจะบังคับให้ไปหาเงินมา

แล้วโมโหหงุดหงิดทำร้ายร่างกายทุกครั้งเลย

กูก็ไม่มีเนื้อดูดอะไรแบบเนี้ย อืม

เนื้อนี่คือกัญชาใช่ไหม เขาสูบ ใช่ค่ะ

ก็ทุกวันเคยร้องเรียนกับ
สพบางสาวทงไปแล้วเงียบ
รอบแล้วทักไปก็เงียบ
แล้วก็อยากให้เขาช่วยดำเนินคดี
เพราะว่ากลัวแบบจะโดนทำร้ายอีก

ด้านคำถามสพบางปาดบสพบททศบปอศสศทครับ
ท่านผู้กำกับการสภบางพลีนะครับเปิดเผย
บอกว่าผู้เสียหายมาแจ้งความ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ว่าถูกนาย สุธา ดลทำร้ายร่างกาย แต่ ว่า

เบื้องต้นเข้าข่ายข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บนะครับชุดสืบสวนไปตามตัวนายสุธาดลที่บ้าน
แต่ไม่เจอจึงรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วจะขอหมายจับ
หากไม่เข้ามาพบตำรวจนอกจากนี้จะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เสียหายแล้วนะครับ